ต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
เป็นลูกครึ่งก็จริงนะคะแต่ว่ามักจะได้รับบทแบบไทยตลอดเลย

ล่าสุดนี้ค่ะขุนแผนฟ้าฟื้นค่ะ

ฟิลิปเนี่ยนะคะฟิลิปเดอร์เฟสรับบทเป็นขุนช้าง
อันนี้งงเข้าไปใหญ่นะภาษาไทยก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
แต่ว่าเป็นสไตล์หนังที่แบบว่าออกคอมเมดี้นิดนึงไซไฟนิดนึงนะจ๊ะ
ไม่ต้องยึดติดกับวรรณกรรมไทยอะไรมากมายนะครับ
เป็นการฉีกกฎของตัวละครในวรรณคดีไทยให้ดูทันสมัยมากขึ้นค่ะ
งานนี้ค่ะมาริโอบอกเลยว่าไม่ได้หวังรายได้จะล้นหลามนะคะ

ฉากแอคชั่นมันอุ้ยดุเด็ดเผ็ดมันอยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกัน
ส่วนที่ภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระขนงถูกยกเป็นมรดกของชาติเลย
นักแสดงหนุ่มก็ปลื้มใจมากค่ะแล้วก็บอกว่า
เป็นเพราะว่าทุกคนเนี่ยช่วยกันสร้างตัวละคร ตัวนี้ขึ้น มานั่นเองค่ะ เราจะปล่อยให้ม่าอยู่กับผีจริงๆเหรอ วะ แล้วต้องหาวิธีบอก ผมตกม้าเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ย ตกไปครั้งเดียวก็พอแล้วครับพี่มือมือซ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคิวบูอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาต้องฟันดาบผมฟันมือสตันฮะมือเขาก็แหกครับ เราเราไม่เจ็บครับเขาเจ็บปลื้มขึ้นไปอีกครับรู้สึกว่าเอ้ยดีใจว่าหนังเราเป็นมรดกของชาติแบบว่าในยุคยุคนึงมันมันมัแล้วเจ็บเราเจ็บบ้างไหมอะ นเป็นกระแสที่ค่อนข้างแบบว่าแบบพีค
มากเลือกมาจากหนังหนึ่งร้อยห้าสิบเรื่องในประเทศเรา
แล้วก็เขาก็จะดูในเรื่องของกระแส
แล้วก็ความแบบทำให้ทำให้เกิดทำให้เกิดเสียงตอบรับที่มันที่มันแบบยิ่งใหญ่

เพราะว่าหนังเรื่องนึงมันจะสมบูรณ์แบบได้มันต้อง
แต่เมื่อวานนี้ผู้กำกับพี่โขมเข้ามา
แล้วก็นักแสดงจากขุนแผนฟ้าฟื้นมา
เขาหวังรายได้นะไม่ได้ร้อยล้านนะเขาบอกขอพันล้าน
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะเอาคนไทยนะคะช่วยกันหน่อยช่วยกันไปดูนะคะ
หนังไทยคนไทยทำแบบนี้นะจ๊ะ